อ่าเดี๋ยวไปที่ขอนแก่นหน่อยนะฮะขอนแก่นเนี่ยต้องถนนข้าวเหนียวเลย
ใช่นะครับสงกรานวันนี้นะครับมีคนที่มาเล่นน้ำที่นี่กันเป็นแสนนะฮะ
เขาจะมาเล่นคลื่นมนุษย์กันด้วย อ่าเขามารอกันเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับติดตามจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากถนนข้าวเหนียวที่จังหวัดขอนแก่นครับ
เริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับการเล่นคลื่นมนุษย์ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ซึ่งในวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติรวมไปถึงประชาชนในจังหวัดขอนแก่น

ร่วมกันซ้อมใหญ่การเล่นคลื่นมนุษย์เพื่อทำลายสถิติโลกนะครับ
โดยในวันนี้นะครับคาดว่ามีนักท่องเที่ยวมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนคน
แต่ก็นี่นะครับคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
โดยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าบรรยากาศนั้นค่อนข้างที่จะคึกคักแล้วก็คลึกคลื้นเลยทีเดียวครับ
เรียกได้ว่ายิ่งดึกยิ่งคลึกคลื้นครับโดยในวันนี้นะครับ
เป็นการซ้อมใหญ่ของการเล่นคลื่นมนุษย์ที่ยาวนานที่สุดในโลก
ภายใต้โซโลแกนที่ว่าคลื่นมนุษย์สุดมิตรภาพนะครับ
ซึ่งเป็นซีรีส์ที่สามต่อจากสองปีก่อนหน้านี้นั่นก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
คือซีรีส์ตอนที่หนึ่งคือคลื่นมนุษย์สุดรางคู่
แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นก็คือตอนที่สองนะครับ
คือคลื่นมนุษย์จุดประตูเมืองและก็ในปีนี้ปีที่สาม
เป็นซีรีส์ที่สามนะครับนั่นก็คือคลื่นมนุษย์สุดมิตรภาพนะครับ
โดยวันนี้เป็นการซ้อมใหญ่นะครับซึ่งทางนายกเทศมนตรี
นครขอนแก่นนั้นก็เป็นผู้ที่กำกับอยู่บนเวที
แล้วก็เป็นผู้ที่ให้สัญญานะครับซึ่งบรรยากาศนั้นก็อย่างที่เห็นครับ
มีความสนุกสนานเป็นอย่างมากแล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับ
แล้วก็เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับได้มีการอัญเชิญพุทธพลับนะครับ
พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นมาให้ประชาชนได้ส่งน้ำกันนะครับ
แล้วก็ภายในงานยังมีขบวนแห่จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นและก็มหาวิทยาลัยต่าง
ที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับร่วมกันสร้างความสวยงามและก็ความคึกคัก
ให้กับประเพณีสงกรานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคอีสานแห่งนี้ และในวันนี้นะครับ
การเล่นน้ำสงครานนั้นก็จะมีไปเรื่อยนะครับ โดยที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นมนต์เสน่ห์ของจังหวัดขอนแก่นที่สามารถควบคุมแอลกอฮอล์ได้นะครับ
ไม่ให้ทั้งแม่ค้านักท่องเที่ยวนั้นนำเข้ามาดื่มกินยังบริเวณงานนะครับ
เพื่อลดความขัดแย้งหรือว่าลดการบาดเจ็บจากการทะเลาะวิวาสของนักท่องเที่ยว
ที่อาจจะเกิดขึ้นครับเพราะว่าขณะนี้มีคนเข้ามาอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ
แล้วก็ทยอยเข้ามาเรื่อยเรื่อยนะครับ จังหวัดขอนแก่นถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับ
ที่มีการเล่นงานสงกรานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็มีคนมาเที่ยวงานมากที่สุด
ถือว่าเป็นหนึ่งในปฏิทินของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ
ซึ่งนี่นะครับก็เป็นงานที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ
แล้วก็ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับก็ได้เกาะติดสถานการณ์กันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็วันนี้ช่วงนี้จนถึงเวลานี้ก็ยังพบว่ามีนักท่องเที่ยวนั้นทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องจริงครับคุณผู้ชม
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นครับ